มีรอปภคนหนึ่งขับรถไปเข้าเวรกลางดึก
เขาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยมีตากับยายเนี่ยมาเดินข้ามถนน
ต้องหักหลบแล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยชนตากับยายแน่
เข้าข้างทางชนเสาปูนรถพังยับเลยครับ
แต่พอขึ้นมาไม่มีตากับยาย ค่ะ
ไม่เจอตากับยายที่ว่าเดินตัดหน้ารถข้ามถนนเนี่ยครับ
ถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านบอกอ๋อ
ตากับยายเนี่ยเขาเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
เดินข้ามถนนแบบนี้บ่อยประสบอุบัติเหตุมาหลายรายแล้ว

รถคันนี้นี่ลงข้างทางพังยับเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
ตรงจุดนี้คือทางโค้งนะครับ
โค้งบ้านป่ารังตะบนเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
นี่รถคันนี้เนี่ยฮะ หน้ารถนี่ปักทิ่มลงไปอย่างนี้นะครับ
กระจกข้างหน้านี่แตกทั้งบาน

ชื่อว่านายนัทพลทองนอกอายุสี่สิบแปดปีคนนี้ครับ
มีอาชีพเป็นรอปภประจำธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะ
กู้ภัยก็มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น

เขาบาดเจ็บก็คือศีรษะแตกนะฮะ
แล้วก็มีร่องรอยตามร่างกาย
นายนัทพลคนเจ็บบอกว่าแบบนี้ครับ
ก่อนจะประสบอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาขับรถกระบะออกมาจากบ้านห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ต้องไปเข้าเวรที่ธนาคารที่เป็นรอปภอยู่
นี่เป็นภาพจากคำบอกเล่าของนายทะพลคนขับรถนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดไม่มีไฟส่องสว่างข้างทางด้วย
เห็นสองตายายใส่ชุดสีขาวแบบนี้ เดินจูงมือกันข้ามถนนระยะนั้นก็กระชั้นชิดแล้ว
ตัดสินใจหักพวงมาลัยหลบฮะกลัวจะชนตากับยาย รถก็เสียหลักพุ่งชนเสาปูนข้างทาง ค่ะ
แล้วก็เสียหลักลงข้างทางไปหลังจากนั้นเขาก็พยายามประคองตัวนะครับคลานออกมาจากรถ
ออกมาจากรถได้ก็พยายามมองหาสองตายาย แต่ไม่เจอใครเลยครับ ไม่เจอเลยนะฮะ
จนกระทั่งมีชาวบ้านผ่านมาเนี่ยมาช่วยแก้แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนะครับ
นี่ฮะเขาก็บอกว่าเขาไม่เจอเลยนะครับทั้งทั้งที่ขับรถผ่านถนนเส้นนี้เป็นประจำ
ไม่เคยเจอตากับยายแบบนี้ ก็เลยถามชาวบ้านว่าโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยตากับยายเดินตัดหน้ารถ
ชาวบ้านบอกว่าอ๋อสงสัยไม่ใช่แล้วล่ะที่เห็นน่ะตากับยายเนี่ยเขาเป็นวิญญาณเสียชีวิตมานานแล้ว ค่ะ
เขาเดินผ่านแบบนี้เป็นประจำอืมนี่ฮะโอ้โหแต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนอะ นะใช่
ตากับยายแกอาจจะมีจริงก็ได้แล้วแกก็จังหวะแกก็เดินเข้าบ้านเข้าซอยไปแล้วหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
แต่ชาวบ้านบอกถ้าเป็นตากับยายเนี่ยคนอื่นก็เจอบ่อย นี่ฮะคนเจ็บนะฮะ ค่ะ
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปหานายณัฐพลอีกครั้งนะครับ
นี่ครับพี่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วไปถึงก็ขอนั่งคุยกันหน่อยพี่ตกลงยังไงเมื่อคืนนี้เนี่ยนะ
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร นายนัทพลเนี่ยแพทย์ให้กลับมารักษาอาการต่อที่บ้าน
นี่ร่องรอยนะครับ ยังมีรอยฟกช้ำอยู่ พี่แกก็สักยันต์ด้วยนี่นะฮะบาดแผลเนี่ยตามร่างกายและใบหน้า
ตรงดั้งจมูกนี้เยอะหน่อย นายณัฐพลยืนยันว่าเมื่อคืนไม่ได้เมานะฮะ
แล้วขับรถเส้นทางนี้ทุกวันเพราะต้องไปเข้าเวรเป็นรอปภที่ธนาคาร
เวลาเข้าช่วงทางโค้งเนี่ยเมื่อคืนนี้ตรงเนี้ยเขาพาเราไปดูที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ช่วงทางโค้งตรงนี้ที่เห็นตากับยายเดินจูงมือกันข้ามถนน
แล้วต้องหักหลบจนรถตกข้างทาง ยืนยันว่าไม่ใช่ตาฝาดด้วย นะที่เห็นเนี่ย ค่ะ
ตาเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อกับกางเกงสีขาว
ยายรูปร่างสมส่วนแบบนี้ ผมยาวนะลักษณะแบบเป็นมวยผม
เสื้อสีขาวนุ่งโจงกระเบนสีขาว
พอรถเขาลงข้างทางแล้วออกมาจากรถ หันไปดูบนถนนไม่เห็นใครเลยไม่เจอใครเลย
ยายครับเห็นตากับยายเห็นเป็นเป็นใส่ชุดขาวนะครับจับแขนกันจูงแขนกันย่างนะครับ

ครับ อันนี้ก็ตลบไปแล้ว ออกออกมามันแม่บุญเพิ่นบ่คะหรือยังไง ผมก็ออกมานอนปกติเอื้อนหาคนมาซอย อืม ว่ามันบ่ทัน
มีคนมาโดนเติบอยู่ครับ ตอนนั้นเขาก็บ่เห็นกัน
แล้วเพิ่นนี่เป็นภาพยังเพิ่นก็บ่อยากเพิ่นดอกนั่นให้เฮาเห็น คิดว่าตอนนั้นเพิ่นเป็นคนหรือเพิ่นเป็นหยัง ก็บ่บ่บ่คิดว่าหยังคิดว่าเป็นคนแหละ ก็ต้องหักลบเพิ่น ครับ แม่นครับ อืมจ้ะ ไป ก่อนเนาะ อืม
ที่คุณวิมลวันไปดูที่จุดเกิดเหตุเนี่ยก็ยังมีซากความเสียหายของเสาปูนอยู่นะฮะ
นี่นะคะจุดนี้ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี่
พี่เขาบอกนี่เสานี่เลยต้นนี้เลย
โอ้โหเสาปูนหักเลยอะนะครับ
อุบัติเหตุเมื่อคืนเนี่ยนะครับนายทศพลพันสาง
อายุหกสิบเจ็ดเป็นชาวบ้านป่ารังนะฮะชาวบ้านในพื้นที่
บอกกับเราว่าจุดนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะ

ต้องเอาหมอทรงเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย
นะครับอ่าซึ่งหมอทรงบอกว่าตรงเนี้ย
มีผีตากับยายเนี่ยเฝ้าพื้นที่อยู่
ชื่อว่าตะพันกับยายสำเภาทอง

แล้วทุกครั้งเนี่ย เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ก็เกิดจากตากับยายนี่แหละนะมาให้คนเห็น
แล้วรถเขาก็เสียหลัก ชาวบ้านก็คิดกันอยู่
จะตั้งศาลตายายแต่เนื่องจากคน
ประสบเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนนอกหมู่บ้าน
เวลาเขาประสบอุบัติเหตุปุ๊บเขาก็ไปเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ก็เลยไม่ได้ตั้งศาลกันสักทีนึง
ทุกคนที่มานี่ชุดที่แล้วนี่ก็ลง
หักหลบเนี่ยลงพุ่นทางเขาไว้ว่า
ต้นนั้นนะต้นนี้เว้ยนี่แกก็ว่าเห็นเป็นรูป
เป็นรูปตายายห่มผ้าขาว
ที่ข้ามถนนนี่ที่ก็เห็นหักหลบ

แมนแมนผมก็เสียอยู่

ชาวบ้านกับเพื่อนว่าสิมายกศาลแต่ว่าก็

เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านเขาบอกกับเรานะครับ แต่เราก็เอาลองหาความจริงตรงนี้หน่อย นะคะ
ทางหลักวิทยาศาสตร์เราก็ไปถามนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเอาให้ชัดเลยนะไปคุยกับหมอทรงประจำหมู่บ้านดีกว่า
ที่เขาบอกชาวบ้านว่ามีตากับยายอยู่เป็นผีตายาย
หมอทรงประจำหมู่บ้านเนี่ยชื่อยายมานะครับยายมาอายุแปดสิบห้าปีแล้วนี่ครับ
คุณยายมาคุณวิมวลวันก็ไปคุยด้วยคุณยายบอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวยายทำพิธีเชิญกุมารแก้วกุมารทองมาเข้าร่างยายเลย
แล้ววิมลวันก็ถามเอาเองนะ นี่ฮะ ยายก็ทำพิธีเลยครับ
นี่มุบมับมุบมับนี่เห็นไหม
สักพักเดียวฮะกุมารแก้วกุมารทองมาเข้าร่างยายเลยฮะ
ให้สอบถาม คุณวิมลวันก็ถามนะครับ
ถามว่าเออผีตายายที่ชาวบ้านเขาเจอเนี่ยคือใคร
กุมารแก้วกุมารทองเนี่ย ซึ่งอยู่ในร่างของคุณยายมานะฮะ
บอกกับเราว่าผีกับตากับยายคู่เนี่ยเขาเป็นผีมาจากเขมรนู่น นะ ค่ะ
แล้วมาอาศัยอยู่แถวทางโค้งจุดเกิดเหตุอยู่มานานแล้ว
อยากให้ตั้งศาลให้หน่อย ศาลเนี่ยตั้งแล้วต้องหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นี่แหละ
แล้วเดี๋ยวจะหนักจนถึงขั้นคนเสียชีวิตด้วย
ถามชื่อนี้

ยาย

เออ ค่ะแล้วคุณตาล่ะคะ หืม คุณตา ตาเฮง
มาอยู่นานหรอ โอ้

บ้านมาอืม

อืม

อ

ถามตากับยายและกุมารทองที่

นี่คนละชื่อกับพี่ที่เขาบอกเมื่อกี้นะ คนละชื่อเลยค่ะ

เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านดีกว่านะผู้ใหญ่บ้านป่ารังนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่ารังผู้ใหญ่นรงชะกันสินอายุห้าสิบปีแล้ว
ผู้ใหญ่บอกว่าเอาตามความเชื่อก่อนนะ เมื่อปีห้าเก้าเนี่ยช่วงนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแถวนั้นน่ะ
แต่ไม่หนักถึงขั้นมีใครเสียชีวิตนะ มีญาติของคนเจ็บคนหนึ่ง
เขาเอาหมอทรงมามาเข้าทรงถามนะครับ ว่าเออตากับยายที่เขาเห็นแล้วประสบอุบัติเหตุเนี่ยคือใคร
หมอทรงคนนั้นบอกว่าชื่อตาพันกับยายสำเภาทองมาจากเขมรเหมือนกัน
อยากให้ตั้งศาลตรงนี้แต่จนถึงตอนนี้ที่หมู่บ้านเขายังไม่ได้ตั้งกัน
คนละชื่อกับที่คุณยายมาบอกเมื่อกี้นี้นะ แต่ส่วนตัวผู้ใหญ่นรงค์เนี่ยมองว่า
คือมันเกิดจากความประมาทมากกว่า ตรงจุดนี้มันเป็นทางโค้ง
แล้วมีรถบรรทุกหินเนี่ยผ่านบ่อย หินมันก็จะหล่นอยู่เยอะ
เวลารถขับมากลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นหิน ก็เสียหลักหลุดโค้ง
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวผู้ใหญ่เนี่ยทำป้ายเตือน
สัญญาณไฟให้มากขึ้นดีกว่า แต่ผู้ใหญ่บอกว่าก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
ความเชื่อของชาวบ้านอะสารตาสารยายจะตั้งไม่ตั้งเนี่ย
เดี๋ยวค่อยหารือกันอีกทีนึง ค่ะ
ครับ ตามความเชื่อบางคนเขาก็ว่า เราบอกต่อกันมาแบบ
นี่ เดี๋ยวก็จบไม่เชื่อก็มันก็ต้องเชื่อนะครับ ตาตากับยายอาจจะอยากได้บ้านอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการตั้งใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็

เป็นทางแบบโค้งด้วยไงก็ต้องระวังนะ